การจัดประกวดวงโยธวาทิตของกรมพละศึกษาตลอดกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา
ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไว้อย่างมากมาย
ยามเมื่อออกไปแข่งขันยังต่างประเทศ
ทำให้นานาชาติต่างยกย่องขีดความสามารถในเชิงดนตรีของเด็กไทยกันอย่างแพร่หลาย
จุดนี้เองทำให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงกรมพละศึกษา
ต้องการที่จะพัฒนาและต่อยอดความสำเร็จของวงโยธวาทิตไทย
ตามแนวนโยบายของนายสันติป่าหวาย อธิบดีกรมพละศึกษา
โดยการเปิดอบรมผู้ฝึกสอนจากทั่วประเทศ
การให้ความรู้และเทคนิคต่างทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ
เพื่อเป็นสื่อกลางให้กับผู้ได้รับการอบรม
นำไปถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจ
นับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจได้อีกทางหนึ่ง
ในส่วนของการส่งเสริม นักเรียนในการแข่งขันวงดุริยางค์
ก็เป็นนโยบายของกรมรักษาอยู่แล้ว
นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬา
ว่า ท่านมีหน้าที่ในท่านจะพัฒนาให้คนไทยทุกคน
ได้เล่นกีฬาได้ออกกำลังกายประกอบกับกิจกรรมนันทนาการ
ผมว่าการเล่น ดนตรีนะครับการมาเล่นวงดุริยางค์ก็เป็นกิจกรรมนันทนาการอย่างหนึ่ง
แต่การเล่นกิจกรรมนานาการโดยโดยโดยนำวงดุริยางค์มาแข่งขันเนี่ย
มันก็จะสร้างเรื่องระเบียบวินัยนะครับ
เรื่องความอดทนเรื่องความวิสาหะในการฝึกซ้อม

ต่อไปเนี่ยปี หกสามเนี่ยผมก็มอบหมายสำนักนันทนาการไปจัดอบรมให้ครูผู้ฝึกสอน
วงดุริยางค์ให้เรียนรู้ว่าการเข้าร่วมแข่งขันกรมศึกษาต้องทำอะไรบ้าง
เพราะว่าต้องให้เขารับรู้พอรับรู้เข้าไปบอกต่อได้
ถ้าเขาไม่มีการรับรู้ของผู้ฝึกสอนต่างๆเนี่ยเราเราก็ยากในการที่ให้เขามาขับเคลื่อนให้กับเราด้วย
อธิบดีกรมพละศึกษายังได้เผยถึงแผนที่จะผลักดันวงโยธวาทิตของไทย
ได้มีโอกาสเข้าแข่งขันในระดับนานาชาติมากขึ้น
ว่าหลังจากนี้ผู้ชนะเลิศรายการที่กรมภาระศึกษาจัดขึ้นในแต่ละปี
จะได้รับโอกาสไปแข่งขันยังต่างแดน
เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านดนตรีอย่างเต็มที่
แมตช์ใหญ่ๆของกรมศึกษาที่สนับสนุนในการ ส่งเสริมวงดุริยางค์ไปในระดับต่างประเทศนานาชาติ
นี่เราก็ส่งทีมที่ ชนะเลิศในการแข่งขันของเราเนี่ย ไปแข่งขันระดับนานาชาติ
เราก็ส่งสนับสนุนส่งไปแข่งขันในระดับนานาชาติด้วย
และนี่คืออีกหนึ่งแผนพัฒนาวงโยธวาทิต
กรมภาระศึกษาต้องการที่จะรักษามาตรฐาน
คุณภาพเชิงดนตรีของประเทศไทยไว้
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน